คุณผู้ชมครับยอดผู้ติดเชื้อที่เราได้ดูเมื่อวานนี้แน่นอนครับ
ทำให้หลายคนรู้สึกไม่สบายใจ ใช่
เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อเมื่อวานนี้สูงถึง สี่พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
ยอดผู้ติดเชื้อสูงสุดนะครับเป็นผู้ต้องขังนะครับในเรือนจำ
สูงถึง สองพันแปดร้อยสามสิบห้า ราย แล้วก็มีผู้ติดเชื้อในประเทศ สองพันสามสิบหก รายครับ
ทำให้เมื่อวานท่านนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายอายุธสินทบพันธ์
ท่านอธิบดีกรมราชธรรมนะฮะแถลงข่าวยืนยันว่า
กรมราชธรรมมีมาตรการนะฮะที่จะดูแลแล้วก็ตรวจหาเชื้อจากผู้ต้องขังครบ
ซึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สองแห่งก็คือ
ที่ทันทะสถานหญิงกลาง หนึ่งพันสี่สิบ ราย
และเรือนจำพิเศษกรุงเทพ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ราย
และยืนยันว่าไม่เคยปกปิดข้อมูลนะครับหรือปิดบังยอดผู้ติดเชื้อ
ซึ่งได้แยกผู้ติดเชื้อเนี่ยไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วก็โรงพยาบาลสนามที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
โดยตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะฮะเขาได้ตรวจคัดกรองผู้ต้องขังทุกวัน
แต่ระยะแรกเนี่ยคือต้องยอมรับว่ากรมราชธรรมมีอุปกรณ์ตรวจเนี่ยไม่เพียงพอ
ในช่วงแรกจึงทำได้แค่วันละสามร้อยรายเท่านั้น
แล้วก็พบผู้ติดเชื้อ ประมาณหลักสิบต่อวัน

แต่เมื่อได้รับอุปกรณ์การตรวจมากขึ้น
ก็ทำให้ตรวจได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากผู้ต้องขังทั้งประเทศ

ท่านรัฐมนตรียังบอกไปยังญาติของผู้ต้องขัง
บอกว่าให้เชื่อมั่นในการควบคุมสถานการณ์ของกรมราชธรรม

เพราะทางกรมราชธรรมเนี่ยได้ตรวจคัดกรองแล้วก็รักษานะครับ

และผู้ต้องขังที่ติดเชื้อออกจากผู้ต้องขังทั่วไปแล้ว
ส่วนจะมีการติดเชื้อเพิ่มอีกหรือไม่เนี่ย
มันก็มีความเป็นไปได้เพราะอะไร
เพราะว่าผู้ต้องขังใหม่ก็มีเข้ามาเพิ่มอยู่ตลอดเวลา
ส่วนต้นต่อการแพร่ระบาดนะครับ
นายอายุสินทบพันธ์ท่านอธิบดีกรมราชธรรมเนี่ย

ที่เรือน จำพิเศษ กรุงเทพคาดว่า เจ้าหน้าที่ ติด เชื้อจาก ภายนอก กราบเรียนเพิ่มเติมครับว่า มาตรการ เร่ง ด่วนที่ จะเริ่ม กระทำเนี่ย
และไม่แสดงอาการ ส่วนที่ทัณฑสถานหญิงกลางมาจากผู้ต้องขังรายใหม่ ซึ่งกรมราชทัณฑ์นะครับ เตรียมความพร้อมของ
ท่านอธิบดีพูดหน่อยฮะ สำหรับเรือนจำหญิงเนี่ยก็มีติดเชื้ออย่างที่บอกอย่างที่ท่านรัฐมนตรีเรียนไปแล้วนะครับก็ผู้ต้องขังเข้าใหม่ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เรือนจำชายก็ เข้าใจว่าจะมีเจ้าหน้าที่ มีติดเชื้อจากข้างนอกมาในไม่แสดงอาการนะครับเลยทำให้มีเกิดการระบาด
ซึ่งเราได้ดำเนินการตามมาตรการ Bubble and Seal นะครับ แล้วก็ separate ออกจากกันนะครับ ท่านรัฐมนตรีพูดแล้วท่านอธิบดีพูดแล้ว
ลองฟังท่านรองอธิบดีบ้าง
นายแพทย์วีรกิจหานปริพันธ์
ท่านรองอธิบดีกรมราชธรรมระบุว่า
ได้แยกผู้ต้องขังอยู่ในโรงพยาบาลราชธรรม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ราย
เป็นกลุ่มสีเขียว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย
สีเหลือง หนึ่งพัน ขออภัยครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ราย และสีแดง สี่ ราย
มีกรณีที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจหนึ่งราย
ขณะที่พบเจ้าหน้าที่ราชธรรมติดเชื้อเพียงหกราย
โดยที่ทันทะสถานหญิงกลางพบหนึ่งราย
และเรือนจำพิเศษกรุงเทพห้าราย

กรมราชธรรมจะใช้โมเดลแบบที่ไหน
แบบสมุทรสาครครับก็คือถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า
เพื่อจำกัดเชื้อให้อยู่แค่ภายในเรือนจำเท่านั้น
และต่อไปนะครับกรมรัชธรรมจะเร่งคัดกรอง
แล้วก็ฉีดวัคซีนให้ผู้ต้องขังและผู้คุมทุกคน
ว่าในเดือนมิถุนายนนะครับจะเริ่มดำเนินการได้
เพราะวัคซีนมันจะมาล็อตใหญ่นะฮะโดยจะกำหนดให้ฉีดวัคซีน
กับกลุ่มผู้สูงอายุผู้ต้องขังที่สูงอายุ
แล้วก็กลุ่มผู้ต้องขังที่มีโรคประจำตัวก่อน
แล้วก็ยังมีแผนการจัดซื้อยาฟาวิพิราเวียด้วย
เม็ดเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ต้องขัง

ขณะที่ท่านนี้ฮะ ก็ บอกว่า
ท่านแทนตัวเองเสมอว่าเป็นรุ่นพี่นะฮะในกรมราชธรรม
เพราะว่าก็ท่านเคยเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตครับแสดงความเห็นกรณีที่
ผู้ต้องขังติดเชื้อโควิดสิบเก้าบอกว่า
เรือนจำพิเศษกรุงเทพคือมีผู้ต้องขัง
คุณผู้ชมครับอยู่ประมาณ ห้าถึงหกพัน คน
ติดเชื้อไป ขอไปครับติดเชื้อไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า รายเท่ากับหนึ่งในสามนะ

เราได้ฟังคุณชูวิทย์เล่า

ก็คือความแออัดครับของเรือนจำ
ห้องขังสี่สิบตารางเมตรอยู่กันห้าสิบถึงหกสิบคน

แพร่เชื้อในเรือนจำครับ
ก็แนะนำฉีดวัคซีนก่อน
ในเรือนจำนี่ผมว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงมาก
มากๆ เพราะฉะนั้นหนึ่งเราต้องยอมรับความจริงก่อนนะครับ ไม่ใช่มายืนยันบอก โอ้ยเรายังคุมได้อ่า bubble and seal
ทำตัวอย่างนะไม่มีปัญหาเรายังควบคุมได้

นอกจากนี้คุณชูวิทย์ยังชี้นะครับว่า
ผู้ที่นำเชื้อโควิดสิบเก้าไปแพร่ในเรือนจำเนี่ย

แบบเมื่อสักครู่ที่ท่านพูดไป
เรียกร้องให้รัฐบาลยอมรับเถอะว่า
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าในปัจจุบันเนี่ย

ควรมีมาตรการที่ชัดเจนนะฮะ

แล้วก็เร่งฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่เหมือนที่คาดการณ์
ที่บอกว่าหลังสงการมาเราจะปล่อยให้ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ย
โอเคล่ะมันต้องเดินหน้ามันจะสูงขึ้นไป
แล้วพอมันเต็มที่สองสัปดาห์แล้วนะครับมันก็จะลดลง